ชื่อว่าเพชร อยู่ที่ไหนก็คือเพชร น้ำงามเสด็จ สมเป็นเพชรเข้มข้น ได้เจียระไนก็สดใสทุกตำบล ค่าของคนอยู่ที่ผลงานผ่านมา
เพชรดารา สู้ฝันปั้นดาว ได้เดินทางผ่านการเจียระไนมาตลอด สี่ เดือนเต็ม
จากผู้แข่งขันรอบแรก สี่สิบ คน จนมาถึง หก คนสุดท้ายที่เข้าชิงชัยกัน

เพชรขึ้นชื่อว่าเพชรอยู่ที่ไหน
ในหนึ่งเดือนที่ผ่านมาทั้ง หก คนได้ฝึกฝนทักษะพัฒนาความสามารถ
ผ่านภารกิจกับสามนักเจรไนคณะกรรมการของเรานั่นเอง
และในทุกสัปดาห์ทั้ง หก คนได้แสดงความสามารถผ่านละครเพลงหลากรสหลายเรื่องราว

ดูเหมือนว่าเธอจะตกหลุมรักฉันแล้วใช่ไหม
เรียมเรเรไรถูกใจถูกใจจริงๆ บิ๊กเป็นคนที่มีพรสวรรค์จริงๆว่ะ
ขอสรุปเลยว่ามหัศจรรย์ใจจริงๆ

จะมาจดทะเบียนสมรสกัน นวลอนง
เวลาที่เราดูเราเลยอินแล้วก็ฟินเวอร์
ทนรอเป็นโสดอีกแค่นาทีเดียวก็ไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ
พี่ ผมฟันธงไปเลย
เขาคือเพชรเม็ดงามของวง
ถ้าจะให้พูดกับเธออีกประโยคเดียวนะครับ

แล้วคิดเหรอ ว่าฉันอยากจะพูดกับคุณมากนักอะ 是你是。
หัวใจ ฉันให้คุณหมด
หน้าอย่างเธอจะรักใครจริง
อีโท ผู้หญิง รู้พุงรูดไส้ ร้ายอันนี้ ร้ายเนี่ย
ผมมองเห็นแววนะว่าเขามีอนาคต
ถึงใจถึงอารมณ์มากจริงครับพี่ปรบมือให้ทั้งคู่เลย

และในวันนี้เป็นวันสุดท้าย
ที่พวกเขาจะได้สร้างความประทับใจให้กับท่านผู้ชม
เพื่อร่วมกันโหวตหาผู้เป็นสุดยอดเพชรดารา
ชายหนึ่งคนและหญิงหนึ่งคน
เพื่อเป็นเพชรเม็ดงามประดับวงการบันเทิงต่อไป
ร้องเพลงกล่อมนา
ขับเสพากล่อมน้
กล่อมฟ้าสีครามยามเที่ยงวัน
เดินตามฝัน
ฝันว่าสักวันฉันจะเป็นดาว
เห็นเขาครื้นเครง
แข่งบรรเลงขับร้องฉันก็อยากลองดูสักคราว
บ้านนาป่าไพร คนวัยหนุ่มสาว
ฝันอยากเป็นดาวกันทุก

ค่าของคนอยู่

มา
ขอเดินด้วยใจ
ไต่บันไดขับขาน

ก้าวมา พร้อมที่
ธรรม แบบพลิก
น้ำความฟ้า เพื่อ

คนลูกทุ่ง เพื่อ

คนลูกทุ่ง เพื่อ
พลังศรัทธา ของคน

สวัสดี

ก้า

เหมือนเพชรที่ผ่านการ

เราจะมีหญิงหนึ่งชาย

และวันนี้

ยา สวัสดีครับ เปิดราย

ครูประยงชื่นเย็นด้วยค่ะ
นี่แหละต้องบอกว่าเพลงทุกเพลงผ่านการเขียนจากมันสมองของพ่อ
ผ่านเส้นเลือดใหญ่ ตัดมาขั้วหัวใจ เขียนไปอย่างนี้ ครับ

ครับแล้วก็ได้มาขับร้องเพลงนี้เนี่ยถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง

ตั้งแต่แรกมาจนถึงวันนี้ครับ
ผมก็เฝ้ามองนะครับน้องๆและให้กำลังใจอยู่ลึกๆ

ครับผม จะไม่โหวตได้ยังไงแล้วเราไม่บอกโหวตใครเดี๋ยวก็
เออเราก็มีอยู่ในใจของเรา

แฟนคลับโหวตช่วยกันโหวตสิครับ เออ รู้สึก ครับผม ใช่แล้วครับผม มาจนถึงวันนี้ เป็นยังไงบ้าง กับหกคนสุดท้าย
น้องๆได้ได้ตามเขาเรียกว่าสานฝันของตัวเองนะครับ จนมาถึงวันนี้นะครับอืม
ผมว่ามาเวทีเนี้ยนะครับผมก็ได้อะไรไปมากมาย นะครับได้ทั้งประสบการณ์ได้ทั้งความรู้ ครับ ใช่
ความเชี่ยวชาญความชำนาญทั้งทางด้านการแสดงทั้งการร้อง นะครับบุคลิกอะไรอย่างเงี้ย ครับผม
ได้หมดเลย เพราะ ฉะนั้นเขาเรียกไม่ไม่เสียเที่ยว นะครับ ผมไม่เสียเวลาอืม อืม
ก็อย่างเนื้อเพลงบอกนะครับเพชรอยู่ที่ไหนก็คือเพชร นะครับ ครับ
วันนี้น้องได้ทำฝันของตัวเองให้เป็นจริงแล้ว
แล้วก็เขาเรียกว่าเปล่งประกายแวววาวแวววับอยู่ในวงการแล้ว ครับ
ทีนี้อยู่ที่ว่าใครจะประพฤติปฏิบัติตัวยังไงนะครับผมนะครับให้ต่อยอดแล้วก็ให้ไปประสบความสำเร็จ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณรุ่งสุริยานะครับผมให้มากกว่านี้ ครับผม
สุดยอดเลยค่ะพี่ลูกค่ะสุดยอดเลยค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณ ค่ะครับผมขอบพระคุณมากนะครับผม
และผู้ที่ทำหน้าที่เจรไนของเรานะครับทั้งหกคนนี่สามท่านยังมาอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ให้คำแนะนำทั้ง หก คนมาโดยตลอด คณะกรรมการของเราอาจารย์ชลธีธารทอง
คุณน้ำพึ่งณัฐชนิกาธรรมปรีดานันท์และคุณเอชยามิตรชัย
ขอผมพูดอะไรหน่อยตั้งแต่วันนู้นถึงวันนี้
ผมว่าไอ้หกคนเนี่ยมันเปรียบเหมือนไม้ต้นซุงที่ตัดมาจาก ในป่า ครับ
ตอนนี้ยังเป็นเกะกะดูกิ่งเอ้ยอะไรเอ้ยเราสามคนมาช่วยถากช่วยถาง
จนกว่าจะได้เป็นเสาสวยให้ให้ป่านนี้นะ เหนื่อยมาก ค่ะ
แต่พอถึงวันนี้ พวกเราทั้งสามคนหายเหนื่อยครับ หายเหนื่อยครับ ครับ นี่ นี่
นี่จากหัวใจเลยนะจากหัวใจ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของการเจียระไน ครับผม เขาจะไปดีแล้วเราต้องหายเหนื่อย
เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการทั้ง สามท่านและครูผู้ฝึกสอน ใช่แล้วครับ
เขาบอกเพชรถ้าจะให้ดีมันต้อง สี่สิบถึงห้าสิบเหลี่ยม
น้องๆตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนห้าสิบเหลี่ยมหกสิบเหลี่ยม
ก็สามารถโชว์ได้ ส่วนพวกเราสองคนแค่สิบแปดมงกุฎเท่านั้นเอง ครับน้อง
น้องๆ อย่าไปเป็น สิบแปด มงกุฎที่ไหนนะลูก
ปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของพี่น็อตกับพี่เอง
ส่วนหน้าที่การโหวตเป็นหน้าที่ของคุณผู้ชมทุกๆท่าน
ตลอด สามสี่ เดือนที่ผ่านมาคุณรู้อยู่แล้ว
ใช่แล้วครับ ว่าวันนี้เป็นวันตัดสินจะมีหนึ่งในนี้
ชายหนึ่งหญิงหนึ่งที่จะได้ตำแหน่งสุดยอดเพชรด
ล่ะ เอาละครับ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้คะแนนที่คุณโหวตนะฮะ
สะสมมาตั้งแต่แรกเนี่ยศูนย์เปล่า เพียงแค่พิมพ์ P
หมายเลขนั้นคุณผู้ชมรู้อยู่แล้วว่าใครแต่ละคนหมายเลขอะไร
พวกคุณจำหมายเลขคุณได้หรือเปล่า

เอาละ ครับผม ในช่วงหน้าคุณผู้ชมจะได้เห็นพวกเขาทั้งหมดหกคน
มาพร้อมกับสีสันรับรองม่วนแซ่บ